ต้องบอกว่าเป็นการต้อนรับเดือนแห่งความรักใกล้จะวาเลนไทย
แล้วก็ขอนำเสนอข่าวของคู่รักคู่นี้เลยแล้วกัน
หมากแล้วก็คิมนั่นเองนะคะ

นี่แหละค่ะเหมือนกับเป็นนางฟ้าเทวดากันมาเลยนะคุณ
เขาเหินฟ้ากันมาอลังการ
แล้วก็ชาวเน็ตค่ะก็บอกว่ารับงานเสี่ยงแบบนี้
ค่าตัวฟันกันไปเท่าไหร่จ๊ะอัพเลเวลหรือเปล่า

ก็เขาก็บอกว่าโอ้จริงก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคะ
ก็รับงานนี้เพราะว่าตั้งใจจะทำงานให้ดีที่สุด

อยากจะมอบความสุขให้กับแฟนคลับทุกคนด้วยค่ะ
ส่วนเทศกาลวันแห่งความรักที่ใกล้เข้ามาถึงแล้วนะคะ
เหล่าแฟนคลับรอฟินกับโมเมนต์การฉลองสุดหวานของทั้งคู่
ก็อาจจะต้องรอเกอร์ค่ะเพราะว่า
หมากก็ติดงานคิมก็ติดงานนั่นเองนะคะ
โอ้ยหวานมากปีนี้สิบสี่

ครับผม ยี่สิบสี่ของเขาก็คือต้องไปถ่ายละครที่ต่างประเทศ ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็อยู่คนเดียวคงเหงาครับผม
ก็เลยชวนที่บ้านไปต่างประเทศบ้างเหมือนกัน

ไม่อยากได้แล้วค่ะจริง
ไม่ต้องรอวันก็ได้นะจริงเราก็อยากทำอะไรให้เราก็ทำนะครับ
คือทุกวันก็เป็นวันพิเศษได้ครับ
ด้านประเด็น

เสียงตามคิมเบอร์รี่เสียงเล็กน่ารักดี
ด้านประเด็นที่กำลังถูกเหล่าโซเชียลจับผิดอยู่คุณ
ดูสังเกตดีใบหน้าหันซ้ายหันขวาหันหน้า
หมากหน้าเล็กลงหน้าเรียวขึ้น
อย่างกับแบบเออไปเป็นแบบโอปป้าที่ไหนมาหรือเปล่านะคะ
แล้วก็มีอีกจุดสังเกตหลายคนเมาส์อยู่
ว่าดูแล้วเหมือนแบบแข็งนะหน้าเนี่ย
เหมือนแบบยิ้มองศาไม่ค่อยได้เท่าเดิมนะคะ
นี่แหละค่ะดูเหมือนแบบผิดรูปนิดนึง
รวมไปถึงคิมเบอร์รี่เองก็คว้าชุดสุดเซ็กซี่
มาร่วมงานเดียวกันจนหน้าอกหน้าใจเนี่ย

หลายคนก็เมาส์กันไปว่าเออคู่นี้จัดชุดใหญ่จับมือกันไป

ตอนอ้วนก็ว่าไม่ดูแลตัวเองนะครับ
ตอนผอมแล้วก็โดนว่าว่าไปทำหน้า
แล้วก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมต้องทำยังไงนะครับผม

คืนคืนนั้นมีความแบบเซ็กซี่อะไรอย่างนี้

คำแรกเลยครับเดินออกมาผมทักแล้วครับผม
แล้วก็เขาก็สวยจริงนะครับผมก็

ก่อนหน้านี้เนี่ยสาวคิมเองเขาก็อวบ

แต่ว่าสรีระก็อาจจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น
รวมไปถึงหมากเองหมากก็แบบว่าไม่ได้พบแพทย์ค่ะคุณอ้วน
อ้วนก็บ่นผอมก็ด่า

แต่เอาเป็นรวมถึงว่าจะดูแข็งไปนิดแต่ก็หล่อนะคะ
ที่เห็นหน้าตึงเพราะเขาดึงหน้าเปล่าเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
เข่งขึมอะไรอย่างนี้เปล่านะคะคุณ